อยู่ที่อุสมะ อุสมะโอ้โหโชว์ฟอร์มเปิดมาจังหวะนี้จะได้ไหมเปิดเรียกเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับ
เหลือเลย เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อ

ครับยิงให้กับทางซีเรียขึ้นนำจน
จังหวะไม่มากนะครับเล่นคล้ายๆกับตอน สี่สิบห้า นาทีแรกครับ แต่มาแบบไม่ให้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับ เกมที่แล้วก็ยิงประตูให้ ซีเรียนั้น
ไล่ไทยมาเป็นหนึ่งต่อสองนะครับดูครับ อื ม โอ้ เติมเข้าไปรอครับคือเบียดไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
อยู่ด้านหน้าครับ คือฉลาดในการยืนครับครับ